ข่าวของนางเอกวิกหมอชิดกันหน่อยดีกว่า
ยกให้เธอเป็นนางเอกสายบู้คนใหม่เลยละกันนะคะ
สำหรับน้องเกรสพัสสิตาเจ้าแม่ละครบูนะคะ
อย่างละครเรื่องฮุบพญาเสือ

เพราะว่าหลังจากที่เขาปิดกล้องกันมานะน้องเกรสเนี่ยนะคะ
เขาก็มีละครเรื่องใหม่แนวคอมมาดี้เปิดกล้องใหม่เลย
แนวไหนก็ได้ปังขนาดนี้น้องเกรสก็ยอมรับเลยว่า
พี่เอาจริงหนูนี่นะคะผู้ใหญ่เอ็นดู
ส่วนเรื่องมูเตลูไหว้พระขอพรเนี่ยก็มีส่วนบ้าง

อย่างล่าสุดเข้าไปเข้าพิธีครอบครูที่วัดไผลล้อมนครปฐมนู่นนะฮะ
เรื่องงานสาวเกรสก็กำลังฮอตคุณผู้ชม
แต่ว่าเรื่องความรักกับแฟนนุ่มนักแสดงช่องแปดคุณเบ้นพิสิทธพลเนี่ย

ตอนนี้น้องบอกว่าถึงทางตันแล้วล่ะพี่
เรสเนี่ยยืนยันว่าเลิกรากันไปด้วยดีไม่มีมือที่สามค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงทั้งหมดจากปากคนสวยคนนี้เลยจ้า ก็นางสาวส้มหล่นจบก็มาเรื่องน
ต่อค่ะเปิดเปิดกล้องแล้วเรียบร้อยค่ะของดาราวิดีโอถ้ามีโอกาสถ้ามีเวลาก็ไปค่ะจริงอะก็เรื่อยเลยค่ะมีที่ไหนเปิดที่ไหนไม่ปิดเพราะโควิดก็อยากจะไปค่ะ
ใช่อย่างที่นี่ก็คืออยากจะมาแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีพี่เอกชวนก็เลยรีบมาเลย

แต่ว่าเนื่องจากมันคบกันมานานอะไรอย่างเงี้ยหลายคนจะแบบเอ๊ะสาเหตุอะเพราะว่ามือที่สามหรือยังไงคะ ไม่มีค่ะ
พอเรารู้สึกว่าหลายอย่างมันตันแล้วก็ปรับกันหลายรอบแล้วแล้วก็ต่างคนก็ต่างเริ่มที่จะเหนื่อย
เรารู้สึกว่าต่างคนต่างรักอีกฝ่ายมากเกินไปจนบางทีอาจจะลืมรักตัวเองไปบ้าง
สุดท้ายก็รักมันก็มีเหตุผลแบบนี้คุณผู้ชมนะเป็นกำลังใจให้น้องเกรทละกันจบกันด้วยดีก็ดีกว่านะคะ